เป็นทางการนี้ยังไม่ได้รับครับ
ทราบว่าเบื้องต้นเนี่ยที่ตรวจสอบพบเนี่ยอ่า

ใช่ครับใช่ครับ อ่า

เราพูดถึงข้อกล่าวหาแล้วพ่วงข้อมูลนี้เข้าไป
ความเป็นแม่ลูกแท้กัน
มีผลต่อการตั้งข้อหาเพิ่ม
หรือว่าตัดข้อหาบางส่วนออกไหมคะ

อืม คือเด็กเด็กจะเป็นลูกใครนี่ก็คือส่วนหนึ่ง
แต่ว่าการที่เด็กถูกกระทำนั้นก็อีกส่วนหนึ่ง
เพราะว่าข้อเท็จจริงเนี่ยก็ต้องตามตามที่
ทางแพทย์ได้ยินตามรายงานของแพทย์
ว่าถูกกระทำเนื่องจากอะไร
แล้วมีการกระทำมีการนำภาพเด็กตรงนั้น
เพื่อไปแสวงหาประโยชน์แล้วได้อะไรมา
ตำรวจรวบรวมจากพยานหลักฐานจากทุกส่วน
ส่วนที่ว่าเด็กคนนั้นจะเป็นลูกใครหรือจะอะไรยังไง
ข้อกล่าวหานี้ใช้กับการกระทำต่อเด็กทั้งสองคน
ทั้งน้องที่เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็น้องที่ป่วยอยู่เนี่ยนะคะ
หรือว่าใช้กับเด็กคนใดคนหนึ่งคะ

หรือหมายถึงว่าห้าข้อเก่าหานี้แต่ละคนอาจจะสามบ้างสองบ้างเลย

ทั้งสองคนเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาที่ทำแล้วก็คาบเกี่ยวกัน
คาบเกี่ยวกันแล้วก็ได้มาซึ่งผลประโยชน์
ส่วนใครจะผิดอะไรแค่ไหนยังไงเนี่ย
ส่วนมันจะผิดไม่ผิดหรือว่าผิดแค่
เดี๋ยวรอกระบวนการให้มันให้มันเสร็จสิ้นก่อน
ตอนนี้ยังยังอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ครับ อ่า
แต่ก็คือได้ความว่าห้าข้อกล่าวหาที่ว่านี้
คือการกระทำต่อเด็กทั้งสองคนใช่ไหมคะ

ทีนี้ภูมิกับค่ะในส่วนของข้อมูลตอนนี้
ยังต้องรอเรื่องอะไรอีกเพื่อให้สำนวนครบ
แล้วก็เขียนจบสำนวนส่งส่งขั้นตอน

ขออนุญาตนี้นะครับถ้าในในเรื่องสำนวนเนี่ยผมขออนุญาตปิดไว้ก่อนได้ไหมครับ ได้ค่
ได้ค่ะ อันไหนให้ได้ผมผมยินดีให้ครับแต่ว่าท่าน
ได้เลยค่ะไม่มีปัญหาเลยค่ะภูมิกับ
อันไหนอันไหนไม่ได้นี่คือบอกดิฉันได้เลยค่ะค่ะ
ในส่วนของการในในส่วนของการทำสำนวนนะตอนนี้เนี่ยนะคะ
คือมันมีอยู่หลายประเด็นนะคะนอกเหนือจากการกระทำต่อเด็กแล้ว
ที่ฉันถามไล่เรียงแบบนี้นะคะว่า
ณตอนนี้จากที่ตำรวจสอบปากคำเนี่ยนะคะ
พ่อกับแม่ ของแม่ปุ๊ก มีส่วนรู้เห็นไหมคะ อ่า ยังอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานกันอยู่เลยครับแต่ ว่าถ้าถึงผมณตอนนี้นะถ้าถ้าพบว่าผิดเนี่ยก็ดำ ค่ะ
ทีนี้ถ้าดูจากลักษณะหรือพฤติกรรมแล้วเนี่ยนะคะ

ว่าทั้งหมดนี้เนี่ยถ้ามันเกิดความผิดขึ้นจริงเนี่ย
คือคนในบ้านของแม่ปุ๊กคนอื่น
ไม่ว่าจะเป็นในสถานะคุณตาคุณยาย
คือจะไม่รู้เลยว่ามีเงินเข้ามาเท่าไหร่เงินออกไปเท่าไหร่
เปิดเอกสารด้วยเอกสารใครมีเงินกี่บัญชี
คือเป็นไปได้ไหมคะที่จะไม่รับรู้เลยสักขั้นตอนนะคะ
อันนี้ผมว่าเราก็ควรจะต้องให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายนะครับเราสงสัยได้ แต่ว่าไม่ชัดเนี่ยก็ต้องพิสูจน์จนแน่ชัดก่อนอย่างอย่างของของผู้ต้องหาคนแรกเนี่ยที่มันชัดเพราะว่าเรามีรายงานจากแพทย์เรามีหลักฐานอย่างอื่นมาประกอบ ค่ะ
เพราะว่าค่อนข้างจะชัด สำหรับคนอื่นเนี่ยในเมื่อถ้ามันยังไม่ชัดเนี่ย ค่ะ

สูจน์ทั้งความผิดและความบริสุทธิ์ให้ชัดเจนก่อนแล้วเดี๋ยวจะจะคือถ้า

ภูมิกับคะในส่วนของแม่ แม่จริงของน้องที่เสียชีวิตไปเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ย
แม่จริงเขาเนี่ยยัง ตำรวจสอบแล้วหรือยังคะ

ดูมีความเกี่ยวพันธุ์หรือว่ารับรู้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหมคะ
เท่าที่ดูไม่ครับไม่คือจากคำให้การของเขานะครับ
แล้วเราพิสูจน์จากคำที่คำให้การที่เขาพูดมาเนี่ยเป็นจริงตามที่เขาบอก
แล้วก็ณตอนนี้ณชั่วโมงนี้ยังไม่พบว่าเขามีส่วนได้ส่วนเสีย
กับผลประโยชน์ใดๆที่ได้จากการกระทำของของผู้ต้องหาในคดีนี้
เขาถือว่าคุณแม่คุณแม่แท้ของน้องคนโตเนี่ยนะคะ
ถือว่าเป็นผู้เสียหายที่อาจจะแจ้งความเอาผิดกับแม่ปุ๊กได้ไหมคะ
อืมก็ได้ครับ
เรียนไม่ทราบว่าทางตำรวจได้สอบในลักษณะของ
อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับสำนวนนะคะแต่ว่าโดยพฤติกรรมแล้วเนี่ย
ตอนที่คุณแม่แท้เขาให้น้องมา
คือลักษณะการพูดคุยหรือว่าการตกลงกันมันเป็นลักษณะไหน
หรือว่าเขามีเกี่ยวดองกันในฐานะอะไรไหมคะท่าน

อันนี้ขออนุญาตให้ให้ข้อมูลแค่นี้ได้ไหมครับเพราะว่า ได้ค่ะ

แล้วเอกสารของแม่แท้เด็กเนี่ยถูกนำมาใช้จริงใช่ไหมคะ
รู้สึกจะลึกลงไปเรื่อยลึกลงไปเรื่อย
อันนี้ถ้าจำเป็นต้องอยู่ในสำนวน

ก็คือสิ่งที่ปรากฏปรากฏในการนำไปใช้
เขาไม่ได้ใช้หลักฐานของตัวเขาเองเขาใช้หลักฐานของคนอื่น
ผมขออนุญาตให้ข้อมูลอย่างนี้ได้ไหมครับ ได้ค่ะ

ทีนี้ในส่วนของเงินค่ะท่าน
คือตามข่าวบอกว่าเงินมีหมุนเวียน
บางข่าวก็พูดถึงสิบห้าล้านบางข่าวก็พูดถึงยี่สิบล้าน
จำนวนเงินที่เข้ามาในลักษณะของการบริจาค

อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันควรจะแยกกับการขายของออนไลน์หรือเปล่านะคะ
คือตำรวจพอจะบอกยอดเงินที่แท้จริงทั้งหมด
ในช่วงสองสามปีนี้ได้ไหมคะ
เนื่องจากว่าการทำธุรกรรมพวกนี้

เป็นหลักหลายหลายพันครั้ง

เราต้องตรวจสอบจากผู้ที่โอนเข้ามา ค่ะ

ก็จะอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดล้านสิบเอ็ดล้าน
เศษ แต่ว่าทำไมทำไมถึงเป็นยี่สิบล้านเพราะยี่สิบล้าน ค่ะ

ห้าบัญชีเนี่ยครับบางครั้งเนี่ยคือเงินก้อนเดิมแต่ว่าหมุนจากบัญชีนี้ไปอีกบัญชีหนึ่ง
ยอดมันก็เลยเพิ่มเป็นเป็นประมาณยี่สิบ
แต่จริงยอดที่ขาเข้าจริงเท่าที่ตรวจสอบได้

อยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดล้านครับ
ไม่ไม่มียอดเงินแล้วเหรอคะท่าน

ร้อยเองครับ

เหลือหลักร้อยครับเหลือหลักร้อยยอดเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ผมผมไม่จำไม่ได้ครับไม่แน่ใจ

ก็คือถ้าพูดง่ายก็เหมือนกับว่าเงินได้เข้ามา
แล้วก็มีการถ่ายโอนออกไปแทบจะหมดแล้วครับ ภูมิกับ

ได้ค่ะคืออย่างนี้ค่ะที่ฉันต้องถามถึงยอดเงิน
คือกำลังจะถามว่ามันเกี่ยวข้องกับที่มันมีข่าวออกมาว่า
ปุ๊กเขาน่าจะไปเป็นเท้าแชร์อะไรแบบนี้ด้วยป่ะคะท่าน
อันนี้คือต้องขอเวลาตรวจสอบนิดนึงครับว่าคือทุกอย่าง
ที่ที่สื่อหรือว่าสังคมสงสัยเนี่ยก็คือสามารถส่งเข้ามาได้
แล้วทางผมจะตอบให้ทุกอย่างเลยแต่ว่าขอเวลาทำงานแป๊บหนึ่ง
ค่ะได้ค่ะท่านค่ะคือดิฉันก็สงสัยแบบภาษานักข่าวนะคะ
ไหนท่านไม่สบายใจหรือไม่จำเป็นต้องบอกอันนี้ท่านบอกได้เลยนะคะ
ทีนี้ในส่วนของตัวเลขค่ะท่านตัวเลขที่ออกมาเท่านี้เนี่ย
กับการออกไปคือณตอนนี้ที่ตำรวจตรวจสอบเนี่ย
มันเหลือเป็นหลักร้อยคำถามคือว่าจำเป็นไหมต่อสำนวน
ที่ต้องมีการตรวจสอบว่าเงินขาออกออกไปตรงไหนบ้างนะคะท่าน
จำเป็นครับแต่ว่าตอนนี้ก็กำลังตรวจอยู่ครับ
ว่าออกไปไหนบ้างเนี่ยมันต้องใช้เวลานิดนึง ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของสารเคมีที่เรียนกลับมาที่ตัวเด็กเด็กน้องที่ยังรักษาอยู่นะคะ
น้องที่ น้องคนเล็กค่ะตอนนี้สารเคมีเราชัดเจนแล้วยังคะว่ามีสารเคมีอะไรบ้างคะท่าน
ยังเลยครับยังไม่ได้อันนี้ยังไม่ได้ผลตรวจมา
น่าจะประมาณสัปดาห์หน้าอย่างที่ให้ข่าวใช่ไหมคะ
ถ้าได้ปุ๊บเดี๋ยวถ้าได้ถ้าได้ถ้าได้แล้วคือผมก็อยากรู้วันนี้เหมือนกันแต่ว่า
มันต้องมันต้องละเอียดนิดนึงมันมีขั้นตอนของมัน
แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องใช้ความละเอียดรอบครอบในการตรวจ
ตอนนี้ต้องให้ผู้ตรวจกันหน่อย
มันน่าจะเป็นสารตัวเดียวไหมคะ
หรือว่าจะเป็นสารหลายตัวคะท่าน
ถ้าตรวจเจอแล้วค่อยมาบอกดีกว่าครับ
เพราะว่าสันนิษฐานไปก็ได้แค่นั้นนะครับ
สุดท้ายแล้วค่อยว่ากันดีกว่าครับผม

ตอนที่เข้าไปที่บ้านเนี่ยมันมีมันมีขวดมันมี ภาชนะใส่สารเคมีต่าง
ชื่อเด็กเอาไว้อันนี้จริงป่ะคะท่าน
อันนี้อันนี้ขออนุญาตค่อยตอบได้ไหมครับเพราะว่า ได้ค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะท่านคะจำเป็นต้องมีการตั้งข้อกล่าวหา
เรื่องของการค้ามนุษย์เพิ่มเติมไหมคะ
ตั้งไว้แล้วครับตั้งไว้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วครับ

อ่า

ถ้าตามเอกสารเลยก็คือเดี๋ยวอาจจะแบ่งผิดนะคะ

ก็คือว่ารับเด็กไว้นะคะรับเด็กไว้เพื่อแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ

ข้อที่สามก็คือว่าทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนตายนะคะจนเสียชีวิตข้อที่สี่ก็คือช่อกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่นแล้วก็ข้อที่ห้าคือช่อกงประชาชนอันนี้ครบถูกต้องนะคะท่าน
ถูกต้องครับ รับรับไว้ซึ่งเด็กโดยมีความมุ่งหมายเพื่อเป็นการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบเนี่ยมันก็คือค้ามนุษย์นะครับ อ๋ออ๋ออ๋อ
อภัยค่ะขออภัยความหมายมันคือเราภาษาเราคือค้ามนุษย์ขออภัยค่ะขออภัยซึ่งเพราะฉะนั้นณตอนนี้เนี่ยไอ้ตรงที่บอกว่าค้ามนุษย์เนี่ยมันมันคือท่อนไหนคะคือท่อนที่กระทำต่อน้องที่เสียชีวิตหรือหรือเด็กทั้งสองคนคะ

คือหมายความว่าการกระทำต่อเด็กแล้วได้เงินมาแบบนี้ที่เรียกค้ามนุษย์ใช่ไหมคะ
ยังไงนะครับ
คือไอ้ตรงที่เรียกค้ามนุษย์เนี่ยถ้าสมมติเขาบอกว่าอ้าวนี่ไงเด็กคนนี้เป็นจริงอ่านี่ไงเด็กคนเล็กก็เป็นแบบนี้จริงแล้วเงินที่เอามาเนี่ย จะจะทั้งหมดหรือไม่ก็แล้วแต่แต่ว่าบางส่วนก็ใช้รักษาเด็กจริงแบบนี้มันจะถูกสู้ได้ไหมคะว่ามันจะเข้าการค้ามนุษย์ได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะท่าน
ไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวต้องมาพิสูจน์ต้องมานำสืบกันเนี่ยครับเดี๋ยวรอให้ทางผมทำให้เสร็จก่อน จะตอบได้ ชัดเจนกว่านี้แต่ว่ากระบวนการที่ การการนำเด็กออกมา โดยกระทำด้วยวิธีการใดๆแล้วเด็กมี เหมือนทำให้เด็กดูน่าสงสารนะครับแล้วก็ โพสต์มาแล้วก็เรียกรับผลประโอืม ค่ะ ยชน์โดยลักษณะคล้ายๆ ขออนุญาตเนี่ยยังไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอ ให้สำนวนได้ได้ไม่เป็นไรค่ะได้ได้ค่ะผู้กำกับนี้เรียนถามแบบนี้นะคะ

สภาพจิตจริงเนี่ยมันมีผลต่อคดีมากน้อยไหมคะ ก็ต้องดูต้องดูตามใบแพทย์ก่อนครับว่า
แพทย์ที่ลงมาเนี่ย ลงรายละเอียดแค่ไหนก็ต้องมาพิจารณาอีกทีว่า
ป่วยทางจิตเนี่ยป่วยทางจิตแบบไหนแค่ไหนอะไรยังไงคือต้องมาตรวจสอบรายละเอียดกันอีกที ค่ะ
เรียนถามคำถามสุดท้ายแล้วค่ะภูมิกับคร่าวคร่าวเนี่ยคาดว่า
ทางกองปราบน่าจะมีการแถลงสรุปคดีหรือว่าแบบจบทั้งหมดของรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก
ภายในสัปดาห์นี้หรือว่าประมาณสัปดาห์หน้าคะ ขึ้นอยู่กับผลที่ส่งตรวจแล้วได้รับมาครับ
ถ้าพยานหลักฐานทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ก็จะรีบสรุปสำนวน เสนอทางพนักงานพนักงานอัยการโดยด่วนเลยครับแต่ ว่าตอนนี้ก็คือยังอยู่ในขั้นตอนรวบรวมแล้วก็ยังรอหลักฐานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ ค่ะ
เวลานิดนึง ก็กรุณาว่าอดใจรอแป๊บนึงครับทางผมก็เร่งกัน เร่ง ค่ะ เข้าใจ ค่ะค่ะผู้กำกับขอขออย่างนี้ค่ะคือณตอนนี้เนี่ย
ไม่ได้เข้าสู่การกระทำที่ เป็นขบวนการใช่ไหมคะคือยังเป็นผู้ต้องหาและผู้ต้องเป็นคนที่ตรวจสอบอยู่เนี่ยคือโดนคนเดียวอยู่ใช่
คะยังไม่เข้าขบวนการใช่ไหมคะ ก็คือจะถามว่าตอนนี้ทำคนเดียวหรือว่าร่วมกับ ครับอ่าณที่ตรวจสอบเจอณตอนนี้นะครับ ก็คือยังเจอแค่คนเดียว ใช่ค่ะ อ่าค่ะ ขอบคุณท่านผู้กำกับ